มาดูความเคลื่อนไหวพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดระยอง
แล้วก็เปิดใจกับประชาชนบอกว่า

ศักดิ์ศรีลดลงมากเลยถูกตำหนิทุกวัน

ขณะที่สารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งนัดฟังคำวินิจฉัย
คดียุบพักไทยรักษาชาติ สี่ มีนาคมนี้แล้วนะคะ

ที่สารรัฐธรรมนูลเผยแพร่เอกสารข่าว
ระบุบอกว่าทางศาลได้พิจารณาคำร้อง
กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ขอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาวินิจฉัย
เพื่อมีคำสั่งให้ยุบพักไทยรักษาชาตินะคะ
ศาลได้อภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่า
คดีมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
จึงไม่ทำการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง
และกำหนดประเด็นที่ต้องพิจารณาวินิจฉัย
โดยกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาและลงมติวันพฤหัสบดีที่เจ็ดมีนาคม
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
จากนั้นจะนัดอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังวันเดียวกันช่วง สิบห้านาฬิกาค่ะ
ส่วนกรณีพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ระบุว่าจะไม่ร่วมในเวทีดีเบตพักการเมือง
ก็เลยทำให้นักการเมืองหลายคนออกมาแสดงความเห็นกันค่ะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
แหมเสียดายที่ประชาชนจะไม่มีโอกาสเปรียบเทียบคำพูดของแต่ละคน
และไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์สร้างค่านิยมที่ผิด
ว่าการมาประชันวิสัยทัศน์เป็นการประดิษฐ์ประดอยคำ
แล้วก็ยังเป็นห่วงด้วยว่าคนที่เลือกไม่ไปเวทีดีเบตกับพรรคการเมือง
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ยอมไปสภาด้วย อันนี้คุณอภิสิทธิ์บอกนะคะ
เช่นเดียวกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยมองว่า
การไม่ไปดีเบตของพลเอกประยุทธ์ถือเป็นสิทธิส่วนตัว
แต่การดีเบตจะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์นะคะ
เพราะว่าประชาชนจะได้รับทราบผู้นำแต่ละคนมีวิสัยทัศน์ของตัวเองอย่างไร

เอกประยุทธ์มีภารกิจเดินทางไปตรวจราชการที่ระยอง
นายกรัฐมนตรีก็พูดขณะไปตรวจเยี่ยมความก้าวหน้า
ในการดำเนินงานของสถาบันวิทยาสิริเมธีด้วยว่า
การพูดกับประชาชนวันนี้ส่วนตัวเห็นว่า
เป็นประโยชน์มากกว่าไปร่วมดีเบต
เพราะรัฐบาลเองก็แสดงวิสัยทัศน์มาแล้ว ห้า ปี
ย้ำว่าวิสัยทัศน์คือความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนะคะ
พลเอกประยุทธ์ยังได้กล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าอยากจะเรียนที่โรงเรียนนี้
จะได้ไม่ต้องไปเป็นนายกรัฐมนตรีแบบทุกวันนี้ค่ะ
ถ้าตั้งใจเรียนที่นี่ออกไปก็ไปเป็นวิศวกร
เพราะว่าทุกวันนี้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยศักดิ์ศรีเหลือน้อยลงทุกวัน
โดนตำหนิทุกวัน มีคนพยายามให้นายกรัฐมนตรียิ้มและทำตัวให้น่ารักมากขึ้น
แต่ตัวเองก็เป็นทหารนะคะต้องดูแลกำลังพลและกองทัพจำนวนมาก
จะมานั่งยิ้มตลอดเวลาก็ไม่ได้
ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรียังได้ร่วมร้องเพลงปาฏิหาริย์กับกบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรีที่มาร่วมงานนี้ด้วยนะ
มีความหมายในยะอะไรไหมหรือว่าเป็นเพลงดังของเขาเฉย
เป็นเพลงดังของเขาเฉย ปฏิหารปฏิหารนะคะ ปฏิหาร